ไปดูเมื่อวานนี้อ่านข่าวเสร็จมั้ง
พี่ช่างช่างทำผมของของห้องฝั่งรายการ

บอกเบิร์ตไฟไหม้จตุจักรไอ้เราก็ไหม้ตรงไหน
คุณผู้ชมไปดูบนทางด่วนสิครับไหม้ขนาดนี้

เป็นรถทัวร์เขาจะพานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไปเที่ยว
พระนครศรีอยุธยาไปตามรอยลิซ่า

ปรากฏว่าไหม้ซะ

คือถ้าเลยไปอีกนิดก็สถานีกลางบางซื่อ

ด้านบนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ครับ
บนทางด่วนศรีรัฐช่วงก่อนจะลงถนนกำแพงเพชรเขตจตุจักร
ใกล้กับสถาน สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน
หรือว่าสถานีกลางบางซื่อที่เราไปฉีดวัคซีนกันนะครับ
ไฟโหมไหม้รถทัวร์โดยสารปรับอากาศสีขาวคันนี้มีนักท่องเที่ยวชาวโปแลนด์มาเต็มคันเลยนะ
จากโรงแรมย่านราชเทวีจะไปเที่ยวพระนครศรีอยุธยา
ดูความไหม้ดิดูความไหม้ ควันดำปึ๊ดเลย
คือไฟเนี่ยไม่ได้ไหม้แค่รถทัวร์บนทางด่วนเท่านั้นนะ
คือไฟจากรถทัวร์นะคุณผู้ชมมันน่าจะไปเข้าถึงถังน้ำมัน
พอเข้าถึงถังน้ำมันไฟมันก็ย้อยเนี่ย
ย้อยนะครับของเหลวนี่ตกลงมาตรงไหนเนี่ย
สถานีขนส่งหมอชิด แล้วดูตรงนั้นมอเตอร์ไซค์
ตรงนั้นรถยนต์เพียบเลยคุณผู้ชมเพียบเลย
เจ้าหน้าที่ขนส่งต้องเอานะครับถังดับเพลิง
ดับไฟไม่ให้ลามไปเคราะห์ดีนะครับ

แม่ไม่งั้นน่ะโอ้โหตรงนั้นรถเป็นสิบคันคุณผู้ชม

บนทางด่วนมีรถของเธอคนนี้นี่
นี่เราถ่ายจากในรถของเธอคนนี้

จะไปส่งลูกที่โรงเรียนคุณผู้ชมฮะ

จังหวะนั้นบนรถก็มีนักข่าวรายงานด้วยครับ
ถ้าคนเดินถ้าคน เดินบนนี้ก็ยังดี ทำไมมันแรงอย่างนั้น น่ะ โอ้ย

โชคดีนะที่เราอยู่ข้างหลังอะ ตายแล้ว

คนน่าจะลงหมดแล้วเนาะ ครับ

ถ้าถ้าคนเดินถ้าคน เดินบนนี้ก็ยังดีกว่าไปอยู่ในรถนั้นอะ ทำไมมันแรงอย่างนั้น น่ะ

นี่คือทางด่วนนะ เราอยู่บนทางด่วนจะไปโรงเรียนกันเนาะ
นี่แหละครับนอกจากคุณเบ้นพชิตาจะถ่ายแล้วก็มีลูกนะ
คอยรายงานข่าวให้เราได้ทราบด้วยว่าเกิดอะไร ขึ้น ค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับพอรถดับเพลิงมาถึงเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาฉีดน้ำ
ไหม้ขนาดนั้นฉีดตั้งยี่สิบนาทีคุณผู้ชมจะเหลือเหลือแต่โครงครับ
คือผมบอกเลยว่าบัสคันนี้ขายซาก
ขายซากคุณผู้ชมเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
นายควรชิดแก้วมณีอายุสี่สิบหกปีคนขับรถทัวร์เล่าบอกว่า
ในรถมีคนโปแลนด์สิบห้าคนนักข่าวมีไกด์คนไทยคนหนึ่ง

พอมาถึงที่เกิดเหตุเห็นกลุ่มควันออกจากห้องเก็บสัมภาระ
ก็จอดรถเนี่ยจอดรถลงไปดูนะครับแล้วบอกให้ลูกทัวร์ลงรถลงรถลงรถ
แล้วก็รีบไปขนกระเป๋าใต้ท้องรถออกมา

เรื่องต้นคาดว่าอาจเกิดจากวัตถุบางอย่าง
วัตถุบางอย่างในกระเป๋านักท่องเที่ยวขัดข้อง

จนทำให้มันติดไฟลามทั้งคันแบบนี้

อะไรเพราะว่าแบงค์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์

ก็เป็นไปได้อะเนี่ย บุหรี่ไฟฟ้า

ขายซากสิจะเหลืออะไร ขายซากนะ